เพราะว่ายังมีอีกหลายเมนูอยากจะพาคุณผู้ชมไป
โดยเฉพาะใครชอบสายหวาน
มีเมนูหวานมาเสิร์ฟกันตั้งแต่เช้านะคะ
จะไปที่ไหนไปกันเลยค่ะ
นี่ไงกูบนาคาเฟ่
ร้านนี้นะคุณผู้ชมดูบรรยากาศเขาซะก่อน
อยู่ริมธรรมชาติมีทุ่งนาป่าเขาอยู่ล้อมรอบเลย
เรียกว่าเป็นร้านดังตามเสียงลือเสียงเล่าอ้างเลยนะคะว่า
ใครที่มาเที่ยวพยาวเนี่ยต้องมาแวะที่กูบนาคาเฟ่
อยู่บ้านเสียหมู่ที่สี่ตำบลจุนอำเภอจุนจังหวัดพยาว
เจ้าของร้านกูบนาคาเฟ่คือนายนพดลอินตะลาดอายุสามสิบปีค่ะ
บอกได้เลยว่าร้านนี้ตกแต่งมาแบบเป็นพิเศษเลยนะคะ
สำหรับร้านนี้ถ้าใครมาแล้วเนี่ยนะจะต้องมาสั่งเมนูที่ชื่อว่า
ไม่เคยได้ยินโรตีถาดมาก่อนในชีวิต นี่แหละที่นี่แหละมีแน่นอนนะคะ
แล้วก็ลักษณะของไส้จะมีให้เลือกถึงสี่สิบไส้ค่ะ
ทั้งโรตีไส้พิซซ่า ใส่ชีสใบเตยสด ฝอยทองช็อกโกแลต โรตีสายรุ้ง โรตีระเบิด และอีกมากมายเสิร์ฟ
กันแบบจุกไปเลยจ้า นี่คุณความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะมีพวกท็อปปิ้งหรือว่าเครื่องเคียงโรยหน้า
ทั้งหมดมีหกไส้นะฝอยทองมะพร้าวอ่อนกล้วยหอมข้าวโพดลูกเกดไมโลภูเขาไฟก็มี
เขาก็จะบรรจงจัดเรียงมาในถาดไม้หกเหลี่ยม
ถาดนึงนี่นะคะสามารถทานกันได้ประมาณสักสี่คนนะ
คุณชนะจะทานคนเดียวก็ได้ถ้าคุณไหว ใช่น่าจะไหว
ส่วนราคานะเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าบาทเท่านั้น โอ้โหคุณคะเห็นแล้วก็น่ารับประทานเลยทีเดียว
นอกจากนี้แล้วนะคะใครที่ไปอยากจะหาห้องพักให้บริการเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกัน
ชาวบ้านเขาทำขึ้นมาเองนะเป็นคล้ายกับโฮมสเตย์แบบนั้น
ก็สร้างงานนะสร้างรายได้ให้กับชาวชุมชนบ้านเสีย
บอกได้เลยว่าฟินสุดสุด ใครที่อยากจะไปเที่ยวในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
แวะไปได้เลยนะคะที่กูบนาคาเฟ่อำเภอจุนจังหวัดพยาว
สามารถที่จะไปเที่ยวนะไปกินไปพักผ่อนไปถ่ายรูปกับมุมสวยได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ค่ะ
นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะที่เราเก็บบรรยากาศมาฝากกัน
คุณคิดดูนะคะว่าตัวคุณไปเองไปกับครอบครัวก็ได้ไปกับใครก็ได้นะคะ
มันจะสนุกจะสุกขนาดไหน
ใช่คือจังหวัดพยาวเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะที่น่าไป
เพราะว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติเนาะแล้วก็มีของกินอร่อยๆเยอะด้วย ค่ะมีวัดวาอารามอะไรมากมายด้วยนะคะและถ้าหากพูดถึงความเป็นธรรมชาติ
แล้วเนี่ยพะเยาก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทาง ถ้าจะไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมเนี่ยค่ะแวะร้านนี้กูบนาคาเฟ่ มีเมนูโรตี หลายหน้าหลายไส้ให้รับประทานกัน ใช่ ค่ะ
ไม่คิดเหมือนกันนะว่าโรตีนี้จะไปอยู่ถึงพยาวเหมือนกันนะคะ

มีทุกที่ใช่ไหมมีโรตีถาดมาแล้วด้วย
จริงแต่ที่นี่เขาเด่นตรงที่นี่เขาจัดเป็นถาดถาดใหญ่หนึ่งถาดทานกันได้สี่คน
เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันนับสมาชิกครบพอดีเลยค่ะคุณใบตอง
ครบพอดีเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่แหมถ้าอย่างนั้นมีเวลาต้องแวะไปเที่ยวที่พะเยาซะแล้วคุณผู้ชม